ข่าวนี้นอกจากความเศร้าแล้วเนี่ยยังสะท้อนให้เห็นถึงความรักความผูกพัน
ระหว่างเจ้าของแล้วก็สุนัขของผู้ตายด้วยนะคะ
นี่เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่สมาคมอายุทยาร่วมใจ

ติดเชื้อโควิดแล้วก็เสียชีวิตในบ้านพัก
ที่พื้นที่ของอำเภอพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเขาก็ต้องมีการเอาศพอะนะ
ซิลใส่ถุงล็อกเอาไว้ไม่ให้เชื้อมันแพร่กระจายออกมา
แล้วตลอดเวลาที่กู้ภัยเขาบรรจุศพใส่ถุงล็อกอะค่ะ

สุนัขตัวนี้ชื่อว่าอีปาน
เป็นสุนัขที่รักแล้วก็ผูกพันกับเจ้าของมาก
คุณดูสิอีปาเนี่ยนั่งเฝ้าศพ
คือมองอยู่ไม่ห่างเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็เอาศพผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีเผา
ที่วัดป้อมรามันที่พระนครศรีอยุธยา
อันนี้ก็เป็นมาตรการของสาธารณสุข
เสียชีวิตแล้วแล้วก็รีบเผาทันทีนะคะ
ทีนี้เราก็ไปเจอคุณอาของผู้ตายวัยเจ็ดสิบสองปีนะคะ
คุณอาน่ะเล่าให้ฟังบอกว่าหลานชายคนนี้ไม่มีครอบครัว

หลานมีอาชีพเป็นผู้ช่วยกุ๊กอยู่ที่ร้านอาหาร
แต่ว่าหลานเนี่ยไม่ได้ทำงานมาสักพักนึงแล้ว

พยายามดูแลรักษาตัวเองได้ระยะหนึ่งแล้ว
กินยาตามหมอแนะนำตลอดเลยคอยดูแลตัวเองตลอด
แล้วกลางดึกของวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

ตอนเช้าเนี่ยคุณอามาหาปรากฏว่าหลานชายเสียชีวิตแล้ว
แล้วคุณอาบอกเลยนะอีปานนั่งอยู่ปลายเตียง
มันไม่เห่าเลยขนาดอาไปเดินเรื่องเอกสารหลานชายเสียชีวิต
จนบ่ายกว่ากว่าจะเสร็จแล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ให้ไปรับศพ
กลับมายังเห็นอยู่เลยว่าเนี่ยสุนัขตัวนี้มันยังนั่งอยู่
ยังไม่ยอมไปไหนนั่งเฝ้าศพนี่คือกว่าสิบสองชั่วโมงแล้วค่ะ
นี่คือเป็นความรักความผูกพันระหว่างสุนัขกับเจ้าของนะคะ